คุณผู้ชมไปดูกรณีที่ชาวเน็ตตอนนี้เขาแห่ชื่นชมตำรวจนายหนึ่ง

ก็เพราะว่าตำรวจนายนี้พยายามที่จะเข้าไปชาร์จตัว
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณ๒๗ปี
เธอกำลังคิดสั้นจะกระโดดสะพานเพื่อฆ่าตัวตาย

ปรากฏว่าช่วยมาได้สำเร็จ

พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมไปดูคลิปวินาทีที่เกิดขึ้นค่ะ

คือตำรวจนายนี้เขาสวมหมวกกันน็อก
แล้วก็ที่หมวกเขาเนี่ยมีกล้องวงจรปิดด้วย
แล้วก็สามารถบันทึกเหตุการณ์ได้ทั้งหมด

คิดสั้นฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดสะพาน

หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุ
ก็พยายามที่จะเร่งขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ

ปิดที่บริเวณหน้าด้วยเนี่ยนะคะ
ที่จะกระโดดสะพานเพื่อฆ่าตัวตาย

พอเห็นแบบนี้ก็รีบเข้าชาร์จตัว

แล้วก็ช่วยยกแขนยกขาเธอออกมา

แล้วก็สามารถช่วยได้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ

หลังจากที่มีคนแชร์คลิปนี้ออกไป

เขาก็ชื่นชมวีรกรรมของตำรวจ

ที่ก่อนหน้านี้พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมเธอด้วยเนี่ยนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ชมตำรวจแหละบอกว่า

ต้องขอชื่นชมพลเมืองดี

สาวรายนี้ไม่คิดสั้นกระโดดสะพาน

ถามว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นอย่างไร

ก็ติดต่อสอบถามไปคนที่โพสต์คลิป

ตำรวจตรีธนานินวิมุติ
เป็นผู้บังคับหมู่งานปราบราม
สพรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี

เหตุการณ์จริงคือเกิดสักประมาณ
เก้าโมงเช้าของวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม
ที่ผ่านมาบริเวณสะพานพระนั่งเก้า
ก่อนเกิดเหตุได้รับแจ้งจากวิทยุ
ว่ามีคนคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย

ตำรวจนายนี้ค่ะก็ไม่ได้นิ่งเฉย

ด้วยภาระหน้าที่
ก็พยายามที่จะขี่รถมาเลยค่ะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
เดินทางมากับเพื่อนตำรวจอีกนายหนึ่ง

กำลังยืนร้องไห้อยู่กลางสะพาน
เตรียมที่จะกระโดดสะพานเพื่อฆ่าตัวตาย
ระหว่างนั้นเองก็มีพลเมืองดี

เกลี้ยกล่อมเพื่อให้เห็นว่า

จากนั้นก็มีญาติญาติมารับตัวไปในที่สุดนะคะ
ถามว่าสาเหตุการคิดสั้นฆ่าตัวตายตอนนี้มาจากอะไร

เธอเอาแต่ร้องห่มร้องไห้
ทราบแต่เพียงว่าเธอมีอายุประมาณสักยี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเขาก็มีการกล่าวขอบคุณโลกโซเชียลนะ
ที่ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชม

เพราะว่าถือว่าปฏิบัติตามหน้าที่
ตรงนี้อยากให้ขอบคุณพลเมืองดี

คือตำรวจบอกว่าจริงก็ไม่ใช่ตัวเองคนเดียวนะ

ที่ไปช่วยเธอได้สำเร็จ

ก็ขอบคุณชาวเน็ตนะคะที่แห่แชร์คลิปนี้

ตำรวจทำดีก็ต้องชื่นชมนะคะ ค่ะ